หนุ่มที่เกี่ยวข้องกับเสียโป้โดยแบบงงเหมือนกันก็
นานทีจะเจอคุณน้ำระพีพัฒน์เข้ามากรุงเทพ

มีผลงานละครให้ได้ติดตามกันนะจ๊ะ
คว้าตัวคุณน้ำระพีพัฒน์มาเปิดใจถึงชีวิตของชาวไร่

โอ้โหคุณน้ำบอกตอนนี้ดีสุดนะ
แค่ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนจัดไปหน่อย
ส่วนคดีค่ะคดีก่อนหน้านี้ที่เสียโป้ท้าชนไก่
จนเป็นข่าวเป็นคราวเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เคลียร์กันไปแล้ว
รวมถึงไปอัปเดตอาการของลูกชายของคุณน้ำหน่อย
หลังจากที่ไปโหนบาร์แล้วกระดูกแขนหัก
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วด้วยจ้า

ผมก็ทางผู้ใหญ่ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไร

ทำมาหากินในคนละแขนงคนละหน้าที่กันอยู่แล้ว
ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินของตัวเองดีกว่า
โอเชียนก็สนุกของเขาได้พักผ่อนรีแล็กซ์ของเขาไป

ก็เนี่ยเดี๋ยวจะหากิจกรรมให้เขาทำในช่วงตอนปิดเทอมครับ
แต่ด้วยอาจจะโลดผลอะไรมากไม่ค่อยได้

ตอนนี้เขาบอกว่าธรรมดาเขาเหมือนปกติแล้ว

ก็ตอนนี้ก็ยังสนอยู่แต่ก็เริ่มจะนิ่งขึ้น
พอพูดรู้เรื่องแล้วแต่ก็จะเริ่มนิ่งขึ้น

โอ้โหลูกชายเนี่ยโตจะเป็นนุ่มอยู่แล้ว
คุณพ่อน้ำเหมือนเดิมมาก

นี่เดี๋ยวมีผลงานละครให้แฟนหายคิดถึงกันด้วยนะคะ
ค่ะติดตามผลงานคุณน้ำด้วยนะคะ